แต่ว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่กับเนวัดดาวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปก่อติดชีวิตของเนวัดดาวในชุมชนเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างไปสัมภาษณ์กันสดเลย
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่คุณพลอยสจิฤทธิสินค่ะ

ค่ะจากกรณีนะคะที่สำนักข่าวทีนิวส์ค่ะได้มีการโพสต์หัวข้อข่าว
ถึงกรณีที่เนวัดดาวนะคะได้ใช้ปืนจ่อยิงศีรษะตัวเอง
แล้วเผยแพร่ภาพสดลงเฟซบุ๊คค่ะ
ซึ่งการทำงานครั้งนั้นนะคะถือว่าเป็นการจัดฉากขึ้นมา
รวมไปถึงนะคะได้มีการพาดพิงถึงชุมชนวัดดาวในทางที่เสียหาย
ในวันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้มีการลงพื้นที่ชุมชนวัดดาวดึง
เพื่อไปพูดคุยกับเนวัดดาวค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เนวัดดาวครับ
จากกรณีที่เขามีการพาดพิงถึงเราแล้วก็ถึงชุมชนเราในทางที่เสียหายค่ะพี่
พี่คิดว่ายังไงบ้างคะ เอ่อจ
จริงถามว่ามันพาดพิงชุมชนโดยตรงไหมก็ก็คงไม่หรอก
ไม่หรอกแต่มันก็ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาชุมชนไปเขียนป่ะ
ใช่ป่ะมันเขียนเอ่อชุมชนวัดดาวดึงแล้วก็ติดแฮชแท็กแล้วก็
เดี๋ยวรู้กันแล้วก็แฮชแท็กเนวดาแล้วก็แฮชแท็กจอมลวงโลก
ซึ่งมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเขาจะจะจะจูงคนไปทางไหนว่าเราเป็นคนลวงโลกอะไร
เราจะลวงโลกอะไรคุณยังไม่รู้เลยว่าอะไรจริงไม่จริงคุณยังพิสูจน์ไม่ได้เลย
คุณยังต้องรอหลักฐานรออะไรแล้วเมื่อหลักฐานปรากฏเนี่ยหมอบอกมาอย่างนี้
เป็นร่องรอยกระสุนปืนอย่างเงี้ย คุณก็ยังไม่เชื่อคุณก็ยังจะจะ
ค้นคุยอะไรของคุณต่อไปอะทั้งที่ตำรวจเขาก็สรุปมา
กลับไปประสานต่อยนะ ยังมีการไปเล่นต่อยนะแต่ก็ตามใจ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาดูเขาคงได้รู้แหละเพราะหลายคำถามที่เรายิง
เราไม่ปล่อยให้เขาถามเราฝ่ายเดียวเนี่ย เรายิงเขาเน้นๆเหมือนกันหลายๆคำถาม
มีพูดมาได้ว่าตกหล่นมีอยู่ท่อนหนึ่งมีช่วงหนึ่งที่บอกว่าอ๋อ
อาจจะตกหล่นไปบอกฮะตกหล่นเหรอพี่เป็นข่าวสำนักข่าวใหญ่โต
พี่ใช้คำว่าตกหล่นไปนะ ในการรับผิดชอบโอ้โห
สุดยอด แล้วให้เรายืนยันหน่อยว่าจริงๆแล้วชุมชนเราอะไม่ได้มีความน่ากลัวหรือว่าได้
ไม่ได้มีความอย่างที่เขาพูดอะไอ้หลอกลวงอะไรมันไม่ได้มีอย่างที่เขาพูดให้เรา
ดูดิว่ามีอะไรน่ากลัว นอกจากหมาเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะกัดตอนไหนอะ
ชุมชนผมเนี่ยไอ้ก้าวเนี่ยไอ้ก้าวก้าวนี่ไอ้ก้าว สังทอง
นี่พี่ดูน้องผมเนี่ย เนี่ยพี่ลองถ่ายน้องผม มันมีรอยสักอะใช่
มันเป็นโรคเลือด มันไม่ได้มีความน่ากลัวเลยมันนั่งอยู่บนรถ
ไปสัมภาษณ์มัน สัมภาษณ์เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนี้แล้ว
ทำอะไรบ้างมันก็เล่าอะล้างวงล้างวัดนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น
เอารูปมันไปลงแล้วใส่แคปชั่นว่าอะไรนะ ก้าวบุญกล
พูดสั้นว่าพี่เนเครียดอะไปใส่ฉายาข้างหลังให้มันอีก
และ ถามว่า แล้วเป็นไรใส่สายยางแล้วเป็นไรนี่ไง
เป็นไรพี่ เนี่ยคนเอาไปหัวเราะขำขันเนี่ยเนี่ย
เอาน้องผมเป็นตัวตลกอีกมันอยู่ของมันดีก็ดีแล้ว
เนี่ยแล้วรับผิดชอบป่ะ เนี่ยกับการเรื่องพวกเนี้ยเนี่ย
เนี่ยอะมีคนแคปรูปไปเนี่ยกล้าปืนกลกูเข้าใจแล้ว
ทำไม นักข่าวต้องแอบถ่ายอะพี่ดู เนี่ย โอเค ทางนั้นแสดงว่า
ก็ยืนยันว่าจริงแล้วชุมชนก็ไม่ได้มีความน่ากลัวรวมไปถึง
ข่าวนั้นก็ไม่มีความเป็นจริงเลย มันไม่จริงแล้วนะคน
นักข่าวที่มาแสดงตัวว่าเป็นคนเขียนแล้วล่ะคนมันไม่ใช่ระดับแบบ
ไม่ใช่ระดับแบบไอ้นี่อะพี่ไม่ใช่ระดับแบบ เด็กๆมานั่งพิมพ์คอม
อะ โอเค ผู้ใหญ่แล้วอะ โอเค งั้นขอบคุณมากค่ะ
จากคำเปิดใจของพี่เนวัดดาวนะคะรวมไปถึงจากการที่ในวันนี้ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่สำรวจชุมชนวัดดาวดึงสารามนะคะ ก็ได้พบค่ะว่าจริง ๆ แล้วนะคะ
ชุมชนวัดดาวก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ถูกพาดพิงแต่อย่างใดค่ะ พลอยสจิฤทธิสินข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดดาวดึงสารามค่ะ